ขโมยขโจนกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยเขาขายพวกเครื่องเสียงรถยนต์
แล้วเดี๋ยวดูนะทีแรกมากันสามส่งหน้าส่งตัวแทนไปเลย
เอ้ยเองเข้าไปไปขโมยหน่อยดิดูหน่อยค่ะว่าเขาหยิบมาปั๊บยัดลงเป้าเลยค่ะ
เนี่ย ซูมไม่เห็นเห็นไหม เนี่ยครับ โอ้โห

กล้องนี่ว่าทำเป็นแบบเออจับหัวจับผมแก้เขินแต่ไม่
ร้อยแล้วแหละคุณไม่ต้องพยายามที่จะบังอะไรเลยค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดในร้านภัยศาลอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ร้านนี้เขาขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็มีพวกเครื่องเสียงรถยนต์
อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดเมื่อวานเลยตอนข่าวเที่ยงของเราเลยค่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงผู้ชายคนนี้ค่ะก็หน้าตาดีนะ
หัวเกลียนหน่อยใส่เสื้อคอปกมา
แล้วเข้ามาในร้านตรงอุปกรณ์เครื่องเสียงรถยนต์
แรกก็มองซ้ายมองขวาแล้วหยิบไปเลยค่ะ
เราคุยกับพนักงานขายพนักงานขายเนี่ยคือนายศักดิ์ชัย
จินตนาอายุยี่สิบปีเล่าให้ฟังว่า
พี่จริงเขามากันเขาไม่ได้มาคนเดียวนะ
เขามากันสามคนค่ะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

หลังจากนั้นนะพี่สองคนอยู่ที่มอไซค์
แล้วมีคนนึงก็คือคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยเดินเข้ามาในร้าน

น้องรู้ได้ไงก็กลิ่นเหล้าสิพี่มันหึงเลย
ทีนี้ผมก็เลยถามไปนะว่า
รับอะไรดีครับจะซื้ออะไร
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะซื้อดอกลำโพง
ทีนี้ตัวน้องพนักงานก็บอกว่าอ๋อทางด้านนี้เลยครับ
คนร้ายก็เดินวนไปไปเลือกเลือกดู
แล้วท้ายที่สุดไอ้ที่เขาเอาไปเนี่ยนะ
ใช่ตัวปรับขยายเสียงของลำโพงเนี่ยนะฮะ
ค่ะราคาเนี่ยก็เกือบพันนะ
เครื่องนี้นะฮะ ใช่เก้าร้อยห้าสิบบาท
แหมมันไม่ใช่ของชิ้นเล็กเลยนะ

รีบออกจากร้านขึ้นไปขี่มอเตอร์ไซค

แล้วก็ไปเลยค่ะลองฟังเสียงน้องพนักงานหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีโจรมาลักทีวีกับลำโพง
แต่ยังจับไม่ได้ก็ขอให้พี่ตำรวจช่วยจับหน่อยครับ

เออก่อนหน้านี้ก็มีมาขโมยรอบนี้ก็มาเอาไปนะคะ
ทีนี้ถามว่าเขาไปกันทางไหน
ไปกันทางสามแยกวันโพธิวานรามเนี่ยนะคะ
เราคุยกับตำรวจตำรวจสพเมืองอุดร
บอกแบบนี้ว่าอ๋อคือมีภาพจากกล้องวงจรปิดนั่นแหละ
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูนอกจากกล้องวงจรปิดในร้านที่เป็นหลักฐานแล้ว

เพื่อเอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ